บีสามพันโบกกันหน่อยดีกว่าค่ะเขามาปล่อยเพลงนะคะ
ไม่รู้ว่าจะปล่อยอะไรไปนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
น้องนาตาระนักเชียวนะคะเป็นสาวอีสานเสียงดีค่ะ
เพลงนี้น้องบอกว่าผู้สาวปล่อยฝากไว้ด้วยค่ะพี่ค่ะ
เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกแทนสาวประเภทสอง
ที่ผิดหวังจากความรักเชื่อว่าน่าจะโดนใจทุกเพศทุกวัยค่ะ
เพลงซิงเกิ้ลแรกนะคะเพลงสาปันโบกนะคะก็
แล้วก็มีซิงเกิ้ลล่าสุดนะคะชื่อเพลง
ผู้สาวปล่อยนะคะซึ่งปล่อยออกไป เร็วนี้ค่ะ
สาวปล่อยนะคะ เนื้อหาก็จะมีพระเอกแล้วก็นางเอกนะ
ซึ่งเป็นคู่รักกันแล้วก็พระเอกนี่ไปเจอผู้หญิงคนใหม่นะคะ
นางเอกของเรานี่เป็นสาวประเภทสองอะไรประมาณนี้
พระเอกก็ไปเจอคนใหม่แล้วก็เจอผู้หญิงจริง
แล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัว
นางเอกนี้ก็เลยต้องกลายเป็นผู้สาวปล่อยในคำภาษาของอีสานนะคะ
เป็นผู้สาวปล่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นคนถูกทิ้งประมาณนี้ค่ะ
แปลว่าคนถูกทิ้งนั่นเองนะคะแต่ว่านักร้องเนี่ยเป็นผู้หญิงแท้ๆนะคะ